เจ็ดนาฬิกาสามนาทีแล้วนะครับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ช่วงนี้ยังมีคดีใหญ่ด้วยเดี๋ยวรอติดตามกัน

ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกับนักศึกษาสาวที่ขอนแก่น
เธอเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจค่ะ
เพราะว่าคืนก่อนหน้าเธอไปเที่ยวสถานบันเทิง
ไปเที่ยวเพื่อฉลองวันเกิดของรุ่นพี่ทีนี้ก็ดื่มหนัก
แล้วพอออกมาจากสถานบันเทิงเธอวูบหมดสติไป
รู้ตัวอีกทีคุณผู้ชมตื่นมาอยู่ในเหมือนกับอาคารร้างแล้ว
แล้วตัวเธอไม่มีเสื้อผ้าเลยนอนเปลือยอยู่
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินมีค่าก็ศูนย์หายไปด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
นางสาวเอนามสมมุติอายุสิบเก้าปีเนี่ย
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น

เพราะว่าช่วงกลางดึกของเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะ
เธอไปกับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อไปฉลองวันเกิด

ไปที่สถานบันเทิงในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ทีนี้พอไปกินกันร้านแรกเสร็จแล้ว
ช่วงสักเที่ยงคืนร้านก็ปิด
ตัวเธอเลยบอกให้เพื่อนขี่รถ
ไปส่งที่สถานบันเทิงอีกแห่งหนึ่งแห่งที่สองเนี่ยนะ
อยู่แถวถนนประชาสำราญ
จะไปเที่ยวต่อกับกลุ่มเพื่อน
เป็นกลุ่มเพื่อนผู้ชายรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
ทราบชื่อก็คือนายเอ๊นายอันนายเอก
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงที่เธอไม่ทราบชื่อ
หลังจากนั้นเนี่ยนางสาวเอก็บอกว่าก็นั่งดื่ม

ทีนี้จนนางสาวเอก็รู้สึกว่าตัวเธอเมามากแล้ว
ก็เลยลุกจากโต๊ะเพื่อที่จะกลับหอ
แต่ทีนี้พอเดินออกมานอกร้านคุณผู้ชม
ไม่ได้สติเลยจำอะไรไม่ได้เลย
ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีนึง
อยู่ที่ไหนอยู่ในสภาพแบบไหน

เดินออกมาแล้วแบบจำอะไรไม่ได้
ตอนนั้นภาพตัดตื่นขึ้นมาประมาณสองโมงกว่าจะสาม
โมงหนูไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วก็ของก็หายไปหมด
แล้วไปนอนอยู่ตรงมันมีแบบเหมือนหอพักกำลังสร้างนะพี่
แต่สร้างยังไม่เสร็จอยู่ทางบ้านศรีฐาน
แล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้เลยอะไรก็หายไปหมด
แล้วแบบหนูตกใจมากเพราะว่าหนูแก้ผ้าเลยอะพี่
หนูไม่ได้ใส่อะไรแล้วทีนี้หนูตั้งสติได้

รหารุ่นพี่แล้วก็โทรหาโทรศัพท์ตัวเอง
แต่ว่าไม่มีใครรับหนูก็ตั้งสติได้
ก็เลยโบกรถน้ำแข็งให้มาส่งหน้าหมู่บ้าน

คนที่อยู่แถวนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ยังไง
เขาบอกว่าเห็นมีผู้หญิงนอนเปลือยกายอยู่ในนั้น
แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วหนูก็จำอะไรไม่ได้เลย
หนูก็งงมากเลยว่าหนูเหมือนเดินมาได้ยังไง
มันต้องมีคนพามานะพี่ เนี่ยค่ะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าพอตื่นมาแล้ว
ทรัพย์สินที่หายไปคือแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึง
แล้วก็นาฬิกาของเธอหายไปรวมถึงโทรศัพท์
เธอบอกว่าจะต้องไปยืมร้านจำหน่ายหีบศพ
ยืมมือถือที่ร้านโทรเข้ามือถือตัวเอง
แต่ก็ไม่มีใครรับสาย

ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นจากการถูกมอมยา

เพราะอย่างที่บอกว่าเธอชงเหล้าเอง
ส่วนคนที่ก่อเหตุเป็นใครเธอก็ยังไม่แน่ใจ
ทีนี้อยากให้ตำรวจสืบสวนหาข้อได้จริงที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็มีการสอบปากคำผู้เสียหาย
รวมถึงเพื่อนของผู้เสียหายด้วย
แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน

ว่าเป็นการถูกล่อลวงไปกระทำชำราวหรือเปล่า
แต่หลังจากนี้ชุดสืบสวนก็จะลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ